วันนี้จะมีความเคลื่อนไหวก็คือที่เขตวัฒนา หน่วยเลือกตั้งครับ
ที่ สิบ นั่นเองนะคะ สุขุมวิท สามสิบเก้า คือคุณแซคณัฐวินเอ่อคุณแซคณัฐวิน
ติดตามพรรคก้าวไกลมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
วันนี้เราไปดูบรรยากาศพร้อมกันนะคะว่าความพร้อมของหน่วย
เป็นยังไงบ้างรวมถึงมีคนดังมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วย
นี้เนี่ยกี่คนรวมถึงคุณพิธา ที่รออยู่ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ครับ
เราไปติดตามรายงานสดนะคะจากคุณแซคนัทวินรายงาน
สดมาจากสุขุมวิทสามสิบเก้าเชิญค่ะคุณแซคณัฐวิ
คุณผู้ชมครับนอกจากประชาชนจะตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ
การเลือกตั้งกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับสมาชิกของพรรค
สมัครของพรรคแต่ละพรรคการเมืองก็ตื่นเต้นแล้วก็ออกมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้าเหมือนกัน
หนึ่งในนั้นคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ
ก็ออกมาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งในเขตวัฒนาครับ
ไปติดตามบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าสำหรับพรรคก้าวไกล
ความเคลื่อนไหวของบุคคลสำคัญของพรรค
บรรยากาศที่เขตเลือกตั้งที่สี่หน่วยเลือกตั้งที่
นะครับปากซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าแขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ
มีประชาชนเข้ามาตรวจสอบรายชื่อเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งของตัวเองนะครับ
ตั้งแต่เจ้าหน้าที่เริ่มเปิดคูหาเมื่อเวลาแปดนาฬิกา
เลือกตั้งที่สี่มีประชาชนผู้มีสิทธิ์การเลือกตั้งทั้งสิ้น
สามพันห้าร้อยหกสิบหก รายชื่อครับหนึ่งในนั้นคือ
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคที่ได้เดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว
ซึ่งก็ตามเวลาที่ได้นัดหมายไว้พอดีพร้อมกับให้สัมภาษณ์
กับสื่อมวลชนทั้งสื่อต่างประเทศแล้วก็สื่อไทยด้วย
โดยมีช่วงหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าวันนี้กำลังใจดี

ก็คือน้องพี่พิมนะครับซึ่งหลังจากนั้นที่เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
ก็จะพากันไปรับประทานอาหารเพื่อชดเชยเวลาที่ผ่านมาในการหาเสียง
ก่อนที่จะเดินทางไปยังที่ทำการของพรรคในช่วงบ่าย
เพื่อรอฟังผลการเลือกตั้งนะครับส่วนความคาดหวังในการเลือกตั้งครั้งนี้
ตนก็ไม่ได้ตั้งเป้าคาดหวังเกี่ยวกับพรรคเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอยากจะให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิการเลือกตั้งให้เยอะที่สุด
พร้อมย้ำว่าอย่าดูถูกคนรุ่นใหม่เขารักในสิทธิในเสียงของพวกเขาครับ
ก็ทำทำเต็มที่ครับทำเต็มที่กับสิ่งที่พวกเราได้ทำทำลงไปแล้วนะครับ
แล้วก็ คาดหวังกับผลลัพธ์ที่จะออกมาจริงๆถ้าตอนนี้เนี่ยไม่ได้คิดถึงเกี่ยวกับพรรคเท่าไหร่หรอก
คิดถึงว่าอยากจะเห็นคนไทยออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆแค่นั้นครับ ขอเชิญชวนให้ทุกคนทุกรุ่นทุกวัยทั้งรุ่นใหม่รุ่นใหญ่มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆครับ
แล้วผมก็คิดว่าอย่าดูถูกคนรุ่นใหม่เลยครับเขาเขารักในหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเขามากกว่าที่พวกเราคิดเยอะเลยครับ
ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต บอกว่ายังคงเหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงสองจุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดอยู่
แขวงดอกไม้เขตประเวทกรุงเทพมหานคร
โดยทางด้านนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
ก็เตรียมที่จะเดินทางมาเลือกตั้งเช่นเดียวกัน
ที่หน่วยเลือกตั้งที่สามสิบหกนะครับ
ส่วนตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาที่เขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบ

มีประชาชนเดินทางมาเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้า

ก็ถือโอกาสที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวต่อด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องจับตาหลังจากที่มีการปิดหีบ

ซึ่งคนที่มีความเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคการเมือง

เพื่อรอฟังผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการครับ

รายงานสดนะครับมาจากที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง